นี่คือความสูญเสีย ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น เหตุป่วนในพื้นที่ภาคใต้นะครับที่จังหวัดนราธิวาสนั้นคน
ผมมีความตั้งใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่า อยากจะเป็นทหาร

พอจบนักเรียนทหารก็ไปชายแดนใต้ต่อเลย
จุดที่อยู่คือพื้นที่สีแดงเลย

ฐานก็อยู่ที่วัดเชิงเขา
ตำบลปะลุกาสาเมาะอำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส
จุดหมายก็คือจะไปรักษาความปลอดภัยครูโรงเรียนบาตูครับ
ในระหว่างเส้นทางก็ถูก

ก็เสียงระเบิดดังขึ้นก็

รถก็ล้มทีนี้ผมก็นอนลง

ฝุ่นฟุ้งกระจายขึ้นครับ
รอบๆเลยมองอะไรไม่เห็นข้างๆเลยสิ่งแรกเลยที่นึกถึงคือหน้าพ่อแม่ บุญคุณบารมีพ่อแม่ที่เคยเลี้ยงมาให้ช่วยคุ้มครองลูกด้วยคืออยากอย่าให้ลูกเป็นอะไร แล้วก็รู้สึกเจ็บหน้าอก แน่น

อาการตอนนั้นพี่เขาโดนครั้งแรก

รู้สึกว่าเลือดจะอยู่ในขาเรา

เขาบอกว่านำส่งไปโรงพยาบาลประจำจังหวัด

เช้ามาก็ส่งที่มาที่โรงพยาบาลศิริกิติ์สัตหีบเลยครับ

สิ่งแรกก็คือเห็นซ้ายขวาคือพ่อแม่ยืนอยู่
กำลังใจที่ทำให้ผมอยู่ได้ทุกวันนี้ก็คือ
ลูกทั้งสองคนนะครับภรรยาแล้วก็พ่อแม่ครับ

แต่คือเมื่อก่อนเราก็รับรู้แหละว่าสถานการณ์ตรงนั้นมันอันตราย

พอพอรู้ว่า รุนแรงถึงขั้นที่ต้องตัดขา
ก็รู้สึกเสียใจเพราะว่าเป็นห่วงความรู้สึกของเขา

คือสำหรับเราก็คือเขาไม่อันตรายถึงชีวิตอะค่ะ
ก็ยังดีที่แบบว่ายังเห็นยังให้กำลังใจอะไรอย่างนี้ได้อยู่ค่ะ
คือเราเห็นเขาอะค่ะเข้มแข็งมาก

มีน้ำตาอะไรตรงนั้นเลยค่ะ
เคยถามเขาอยู่เหมือนกันว่า
เขาเป็นแบบนี้
เขารู้สึกเสียใจไหม

พี่เขาเป็นคนจิตใจดีนะครับ

ผมกับเพื่อนก็ได้ไปเยี่ยมพี่เขาที่โรงพยาบาล
พอไปถึงก็เห็นพี่เขาโดนตัดขาไปแล้วครับ

ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะ อดทนได้แข็งแรงได้เหมือนพี่เขาหรือเปล่า
พอหลังจากผมรักษาตัวเสร็จนะครับ
สามารถกายภาพใส่อุปกรณ์ขาเทียมช่วยให้เคลื่อนไหวอะไรตามชีวิตประจำวันได้

สาขาพิเศษที่จะรับผู้พิการแล้วก็กำลังพลจากการปฏิบัติหน้าที่ครับ
บาดเจ็บแล้วก็ครอบครัวมาร่วมทำกับของอเมซอน
ผมชอบในพื้นที่ตรงนี้มากเพราะว่าเป็นพื้นที่ในค่ายทหาร
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของผม
ตั้งแต่สมัยที่ผมมาเรียนนักเรียนจ่าทหารเรือแล้ว
ก็มีกำลังใจในการทำงาน
รู้สึกอบอุ่นครับชงกาแฟให้คนอื่นกิน
ยังรู้สึกมีคุณค่ามากกว่าเป็นคนพิการอยู่บ้านเฉยๆ
ผมคิดว่าผมก็มั่นใจว่าสามารถทำกาแฟเป็นบาริสต้าได้เทียบเท่าคนปกติครับ
ไปเรียนรู้ที่ปั๊มปตทศูนย์บริการกองทัพเรือ
หน้าหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินก็ไปฝึกที่นั่นได้ หนึ่งเดือนนะครับ

ใช้เวลาประมาณสักน่าจะสองเดือนนะครับที่จำสูตรได้ทั้งหมด
ในอาทิตย์แรกนี่ท้อเลยเพราะว่าแต่ก่อนผมทำศูนย์บริการรถผมไม่เคยยืนนานขนาดนี้
พอมาอยู่ในบาริสต้าบาร์ชงแล้วต้องยืนตลอด
อีกอุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นพวกเมนูร้อนเราจะเดินถือยาก
ถึงพี่เขาจะร่างกายไม่ครบสามสิบสองแล้ว
แต่พี่เขาก็ยังมีความสามารถในการทำงานในด้านนี้
พี่เขาเคยผ่านจุดที่ว่าวิกฤตที่สุดในชีวิตของเขามาได้แล้ว
ขอให้พี่เขามุ่งมั่นในหน้าที่บทบาทใหม่ในการทำงาน
ต้องขอบคุณหน่วยงานเอกชนนะครับอเมซอนที่ว่าให้โอกาสพี่เขา
ผมก็ขอให้กำลังใจพี่เขานะครับ
จะคอยอยู่เคียงข้างเขาอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะจนกว่าจะตายไปข้างหนึ่งอะค่ะ
ก็อยากจะขอบคุณทางคาเฟ่อเมซอนฟอร์แชงนะคะ
ที่ได้มอบโอกาสดีๆให้กับเขา
ยังมองเห็นประสิทธิภาพในในตัวเขา
ถึงแม้ว่าเขาจะสูญเสียขาไปข้างหนึ่งอะค่ะ
แต่เขาก็ยังสามารถที่จะทำงานได้เหมือนคนอื่น
ทำให้เขามีอาชีพมีรายได้ให้ครอบครัว
แล้วก็ทำให้เขารู้สึกมี รู้สึกว่าชีวิตของเขายังมีคุณค่าค่ะ
ให้โอกาสสำหรับผู้พิการแล้วก็ผู้ที่ทุพพลภาพครับที่ไม่มีโอกาสทางสังคมเลย
ทำให้เขาได้มีอาชีพ มีรายได้ แล้วก็มีชีวิตใหม่ที่ดียิ่งขึ้นครับ
สำหรับตัวพี่โต้งที่เป็นทหารที่ทุพพลภาพ
คือเขาแทบจะไม่แตกต่างจากคนที่ปกติ

ก็จะทำให้เขามีโอกาสมีหน้าที่
มีชีวิตใหม่ที่ดียิ่งขึ้นครับผม
ทุกวันนี้ก็พยายามพัฒนาตัวเองครับ
ให้เพิ่มศักยภาพมากขึ้นนะครับ
ในเรื่องของการทำกาแฟครับ
ที่เปิดโอกาสให้ผมได้มาทำงานตรงนี้นะครับ

ต้องใส่ใจดูแลความปลอดภัยให้ประชาชนนะครับ
พอเรามาเป็นบาริสต้าก็ต้องดูแลใส่ใจ
กาแฟที่เราจะชงออกไปในแต่ละแก้ว

ครับ